ดวงไฟประหลาด ที่ไหนที่ไหนรอบนี้
คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ปราจีนบุรี

เพราะว่าสาวที่เป็นเจ้าของร้านทำเล็บเนี่ย

คุณผู้ชมว่าเป็นอะไรคะ

แล้วอยู่ใกล้แถวกล้องด้วยใช่ไหม

คือพี่จะตัดจบแล้วไปข่าวอื่นเลยก็ได้

สายความเชื่อ ดวงไฟมันเปลี่ยนรูปร่าง

อยากจะอ่านต่อ สายความเชื่อไหมสายความเชื่อเราก็ต้องเล่าสองด้านไง

อะไรจะมากระสืออะไร

แต่ว่าดวงไฟประหลาดนี้เกิดขึ้นที่
ศรีมโหสดที่ปราจีนบุรีค่ะ

แล้วคุณยาย่าคุณยาย่าสุปิยาเพชรหงเนี่ยเป็นช่างทำเล็บ
แล้วเธอเนี่ยติดกล้องวงจรปิดใช่ไหมก็เล่าให้ฟังเป็นเจ้าของคลิป
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนทุ่มสิบนาทีของเมื่อวันพฤหัส
ตัวคุณยาย่าน่ะไม่อยู่บ้านไปโคราชแล้วจู่ในกล้องวงจรปิด
มันก็ดึงแจ้งเตือนมาคือมันเชื่อมกับมือถือไงพอเปิดดู ดวงไฟอะไรอะ
มันลอยไปลอยมาตอนนั้นน่ะเอาจริงนะคุณยาย่าก็กลัวแหละพอเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็เลยบอกน้องชายบอกว่าเอ้ยไปดูที่หน้าบ้านพี่หน่อยดีมันมีอะไรติดอยู่
หน้ากล้องหรือเปล่าน้องชายก็มาดูก็ไม่มีไม่เห็นมีอะไรเลยแล้วก็คุยกับ
น้องชายว่าแบบเฮ้ยมันคืออะไรน้องชายก็เลยถามมาว่าพี่ พี่ปลูกว่านอะไรพวกนี้เปล่าอะ
เพราะว่ามันจะเป็นผีโพรงผีกระสือหรือเปล่าอุ้ยคุณยาย่าก็กลัวกว่าเดิมไปอีกค่ะ
หนูก็กลัวเลยหนูไม่หนูก็สงสัยว่า หนูไม่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองกลัว
ผีโพงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่กระสือหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หนูก็กลัว เออ
คุณยาย่าก็บอกว่าหนูก็กลัวคือเป็นผีโพรงหรือเปล่าผีกระสือหรือเปล่า
คุณผู้ชมล่ะคะคุณผู้ชมว่ามันเป็นอะไรได้บ้างบางคนบอกเป็นหิ่งห้อยไหม
หรือว่ามันเป็นหยากไย่อะไรไปติดหน้ากล้องหรือเปล่าคุณยาย่าก็บอกว่าเอาจริงนะ
คือตัวย่าเนี่ยก็ทำความสะอาดปัดกวาดอยู่เสมอ ตอนนี้ก็ยืนยันไม่ไม่ได้อะว่าคืออะไรคุณผู้ชมแอบแซวมา ครับ
นี่คุณผู้ชมตอบมาแล้ว เป็นโดรนสอดแนมของรัสเซีย ครับ มาสอดแนมแถวกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
นี่ไง บางคนก็บอกว่าเป็นผีกระแส มาตามกระแสอย่างนี้เหรอ บางคนบอกว่าเป็นแมลง
ผมคนปลาจีนผมอายครับอุ๊ย

เออ ไม่ต้องอายคุณผู้ชม